คลิปที่คุณผู้ชมจะได้ดูต่อไปนี้เป็นคลิปดัง
แล้วก็หลายคนอยากจะรู้ที่มาที่ไป
กรณีที่นักเรียนชายชั้นมหนึ่งถูกชายสองคนนะครับ
เตะต่อยจนเป็นกองกับพื้นคลิปนี้ครับคุณผู้ชมครับ
ตรวจสอบแล้วนะครับเหตุการณ์มันเป็นแบบนี้
คือพ่อของนักเรียนหญิงซึ่งเป็นเพื่อนกับนักเรียนชายนะฮะ
คนดังกล่าวนี่แหละโกรธครับเลยพาพวกมาทำร้าย
เพราะว่านักเรียนชายพาลูกสาวเข้าไปเที่ยวหลังเลิกเรียนฮะ
นี่เป็นภาพเหตุการณ์ที่ชายคนที่เป็นพ่อของนักเรียนหญิง
พาพวกมากว่าสิบคนมาหานักเรียนชายชั้นม๑

พอเด็กออกมาก็เข้าไปเตะเข้าไปต่อยครับ
แม้ว่าจะมีคนห้ามนะฮะโดยเฉพาะผู้หญิงคนที่อุ้มลูก
แต่ชายคนที่ทำร้ายก็ไม่ฟังนะครับแล้วก็ยังผลักผู้หญิงคนที่อุ้มลูกออกไป
แล้วก็ลงมือซ้อมนักเรียนชายคนดังกล่าวต่อหน้าพักพวก
และคนที่พักอาศัยอยู่แถวนั้นครับ
แม้เด็กจะยกมือไหว้ปลกแล้วก็ไม่หยุดครับ

เหตุการณ์นี้ยังมีภาพวงจรปิดอีกมุมหนึ่งครับ
อยู่นอกอาคารจับภาพได้ชัดเจนว่า
พ่อของเด็กหญิงกับพักพวกขี่มอเตอร์ไซค์กันมานี่แหละฮะเลี้ยงจอด

มีทั้งเด็กมีทั้งวัยรุ่นมีทั้งผู้ใหญ่

นับรวมกันได้กวาดตาไปสิบสามคน
แต่ในจำนวนนี้มีพ่อกับญาตินะฮะ
อีกคนนึงที่เข้าไปทำร้ายเด็กชายอายุสิบสี่ปีคนเดียวนะครับ
ทีมข่าวสอบถามไปที่นายอำพลสุธิน
คนนี้เป็นคนเห็นเหตุการณ์เล่าบอกว่า
เด็กผู้ชายที่ถูกทำร้ายเป็นเพื่อนกับลูกของเขานี่แหละนะฮะ
เด็กชายคนนั้นเนี่ยคบหากับเด็กหญิงอายุสิบสามปี
ซึ่งเป็นลูกสาวของคนก่อเหตุ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสองธันวาคมที่ผ่านมาครับ
โดยเด็กทั้งสามคนเนี่ยนะไปเที่ยวห้างสรรพสินค้าหลังเลิกเรียน
จากนั้นก็มาอยู่ที่ร้านของเขาที่จุดเกิดเหตุนี่แหละนะครับ
กระทั่งช่วงค่ำเขาก็บอกเด็กผู้หญิงบอกว่า
โทรบอกพ่อหน่อยไหมลูกว่าหนูอยู่ที่ไหน

ก็เลยบอกว่าให้นั่งรถมอเตอร์ไซค์กลับบ้านซะ

จากนั้นพ่อของเด็กหญิงก็ติดต่อมาบอกว่า

ซึ่งเขาก็คิดว่าคงจะเป็นการคุยอบรมกันธรรมดา
จึงให้ภรรยาเนี่ยพาเด็กชายลงไปที่หน้าตึกนะครับ
แต่พ่อของเด็กหญิงไม่พูดพร่ำทำเพลงครับคุณผู้ชมครับ

แต่ตกใจไม่คิดว่าพ่อของเด็กหญิงจะทำถึงขนาดนี้

สำหรับเด็กที่ถูกทำร้ายนะครับคุณผู้ชมครับ

ย่าของเด็กหญิงจะไปแจ้งความนะฮะ
พ่อของเด็กหญิงก็ขอนัดเจรจา
แต่ว่าไม่ได้มาตามนัดนะนะครับ

จนอีกฝ่ายมาตกลงจ่ายเงิน
ทำขวัญเยียวยาให้สี่หมื่นบาท
แล้วก็ยกมือไหว้ขอโทษเด็กชายด้วย

ก็ตกลงจะถอนแจ้งความครับ

เดี๋ยวก็จะเข้าใจข้อกฎหมายกันผิดไป

คือไปให้ปากคำว่าจะไม่เอาเรื่อง

ใช่ค่ะเป็นคดีที่เกิดขึ้นเป็นอาญาแผ่นดิน ใช่

ห่วงมากนะฮะเพราะลูกไม่เคยไปไหนคนเดียว
พาญาติขี่มอเตอร์ไซค์ออกตามหา
กระทั่งรู้จากเพื่อนของลูกสาวว่าไปกับใคร

ก็ยิ่งเป็นห่วงละคราวนี้ก่อนจะมาเจอลูก

กว่าแล้วนะฮะจึงสอบถามว่า

แล้วก็ให้ลูกสาวพาไปหา

มาปล่อยไว้ข้างทางเวลากลางคืน
กลัวว่าลูกสาวจะถูกใครมาทำ
ไม่ดีไม่ร้ายแต่ขณะนี้เนี่ย
เขาบอกว่าเขาสำนึกผิดกับสิ่งที่ทำลงไปแล้ว

เขาเป็นผู้ใหญ่แล้วแต่ไปทำร้าย

ฟิลขาดจริงแล้วก็ได้จ่ายเงิน
เยียวยาให้กับเด็กชายแล้วนะฮะ
ก็ส่วนลูกสาวตอนนี้ก็
ไม่ได้คุยกับเด็กผู้ชายคนนี้แล้วล่ะครับ